ดูเรื่องของอุบัติเหตุหน่อยค่ะ
ลุงบอกงานนี้ลุงไม่ยอม
มาชนมาเฉียวกันแบบนี้ลุงบอกวิธีที่ลุงจะทำ
แต่ไม่อยากแนะนำเลย แต่ไปดูดีกว่าค่ะ ทำอะไร
เห็นไหมคะว่าลุงทำอะไรอืม
ลุงเกาะรถไปไปไปเปิดประตูมาข้างหนึ่งเอาไป
โอ้ยตามไปเลยเหรอ จะไปใช่ไหม
อันตรายอันตรายอันตราย อุ้ยล้มแล้ว โอ้ยเรียบร้อย
โอ้โหมันก็ตั้งใจหนีนะไอ้รถคันนั้นนะ
มันไปเลยลุงล้มกลิ้งครูดไปกับถนนเลยนะคะ
คนใช้เฟซบุ๊คชื่อคุณจอยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ค่ะ
แล้วบอกว่าเป็นภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรถเก๋งคันสีทอง
ชนท้ายรถเก๋งของเธอกับพ่อเธอ
ซึ่งคุณลุงคนนั้นเป็นพ่อของเธออายุเจ็ดสิบปีแล้ว

คุณตาสมเกียจเบาใจค่ะ
บอกโอ้โหจริงตอนแรกก็จะมาคุยกันดี
มันไม่ได้ชนอะไรกันหนักมากมายมันบุบแค่นี้

ระหว่างนั้นเนี่ยบอกว่าพ่อกำลังโทรคุยกับประกัน
เก่งคู่กรณีทำท่าจะหนี
ทีนี้ตาแกก็เลยจับรถเกาะเอาไว้ตรงประตู
แต่รถเก๋งคันนั้นเร่งเครื่องออกตัวไป

แล้วเขาบอกว่ามีจังหวะที่รถเก๋งสีทองพยายามขับเหวี่ยงสะบัด
ให้คุณตากระเด็นหลุดจากประตูรถ
หลังจากนั้นแกก็ล้มลงบนถนนแล้วครูดไปด้วยนะคะ
โอ้โหและสุดท้ายรถคันนั้นหนีไปเลยนะ

นนทบุรีค่ะเมื่อเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่าคุณตาสมเกียจได้รับบาดเจ็บนะคะ
แขนขาข้อศอกถลอกไปหมดเลย
เก่งคู่กรณีอย่างที่บอกหนีไปแล้ว

ที่สภบางใหญ่แล้วก็อยากจะให้ตำรวจ
ตามคู่กรณีมารับผิดชอบด้วย นะอืมครับ